ท่านเคยสอนและสอนทุกคนด้วยว่า
ทำความดีเนี่ยมันอยู่กับตัวเราเองนะคะ
ซึ่งความจริงความดีเนี่ยก็ทำยากนะคะ
เพราะนั้นท่านรับสั่งว่าให้ยึดมั่นแต่ความดีไว้

ไม่ว่าท่านจะเสด็จอยู่หรือเสด็จสวรรคตแล้วก็ตามเนี่ย
สิ่งที่เดินคิดว่าเราทำได้น้อยนิดที่สุด
คือการครองชีวิตที่มีความมุ่งมั่น
ที่จะทำในสิ่งที่เราทำได้ให้ดีที่สุด
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับคนอื่นเขามากมาย
แต่ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้
ในสิ่งที่เราได้ตั้งใจเอาไว้
เพราะว่านี่เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียนคิดว่า
เป็นพลังอย่างหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีมาก
คือความมุ่งมั่นในในทุกสิ่งที่ทรงคิดไตรตรองแล้ว

ผลนั้นท่านจะไม่ไม่ทำอะไรแล้วทิ้ง
ท่านจะทรงอะไรแล้วท่านมีท่านมีความเพียรเป็นเป็นเลิศ

ทุกคนที่เกิดในประเทศไทยในโชคดีมาก
ที่ได้เกิดในยุคพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

พ่อผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินแล้วจริงๆ